คุณผู้ชมมีเหตุน่าเศร้าเกิดขึ้นในช่วงอากาศหนาวแบบนี้นะคะ
ตำรวจชุมชนคนหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
แต่เช้ามืดเลยนะตีห้าออกไปทอดแหหาปลาเอามาเลี้ยงครอบครัว
ไปแล้วไปเลยนะคะหายไปเลยค่ะ
เพื่อนตามไปหาเจอแต่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมคูน้ำกับรองเท้าแตะ

แต่ว่าเขาบอกว่ามีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วย
ก็ไม่แน่ใจว่าอากาศหนาวอาจจะอาการกำเริบหรือเป็นตะคริวหรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะกู้ภัยตำรวจแล้วก็ทีมแพทย์โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
พอได้รับแจ้งก็รีบลงพื้นที่นะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นคูน้ำกว้างประมาณสามเมตรลึกสองเมตรค่ะ
ผู้ตายคือนายสมเกียจพึ่งทองวัยห้าสิบแปดปีนะคะ
สภาพสวมเสื้อคอกลมสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำ

เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว
ไปพูดคุยกับนายลักษณ์ใจเสงี่ยมคนที่พบศพคนแรก
ก็เป็นเพื่อนของผู้ตายนะคะเขาบอกว่า
ปกติเนี่ยก็จะนัดกันมาหาปลาที่นี่ทุกเช้านั่นแหละ
แต่พอดีวันเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายออกมาก่อนเขาคือมาตั้งแต่ตีห้า
พอเขาตามมาก็ไม่เจอตัวผู้ตายแล้ว

เขาก็เดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะคะ
ก็เลยให้เพื่อนอีกคนไปตามภรรยาผู้ตายมา
ส่วนเขาก็ลองหาไม้แถวนั้นเคลียร์ในคูน้ำ
ติดอยู่ที่ข้อมือผู้ตายร่างผู้ตายอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะก็รีบลากขึ้นมาแต่ก็
ไม่ทันเสียชีวิตไปแล้วนะคะ นางสายใจแสนดีภรรยาผู้ตายบอกว่าสามีก็จะเป็นตำรวจอาสาสมัครเนาะเป็นตำรวจชุมชน
ทุกเช้าเนี่ยกิจวัตรก็คือจะออกมาหาปลา
หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวนี่แหละ
แต่มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ
จริงมีนัดผ่าเดือนนี้ด้วยนะ

ต้องเลื่อนเพราะติดโควิดสิบเก้าค่ะ

หรือไม่ก็อาการโรคหัวใจกำเริบ
แล้วก็เสียชีวิตนะคะแต่ทีเนี้ย
ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลจากชาวบ้านมาบอกว่า
ตรงบริเวณนี้อุทยานประวัติศาสตร์

มีคนเสียชีวิตแบบจมน้ำแบบนี้มาหลายรายแล้ว